ตอนนี้คุณพ่อโสยังมีชีวิตอยู่เป็นคุณพ่อของแตงโมซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยคุณแตงโมเองเนี่ยก็ถ้าจำกันได้นะ
คุณแตงโมเนี่ยเคยเหมือนกับกินยาเกินขนาดนะฮะ
คือมีบอกว่าเออจะแกจะฆ่าตัวตายจะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะมีอันเนี้ยหลังจากที่คุณแตงโมเนี่ยรอดจากครั้งนั้นมาแล้ว อืม
โสเนี่ยลงไว้นะฮะก็มีคนเข้าไปลื้อมานะฮะก็คือเก้ากรกฎาคมปีห้าแปดคุณพ่อบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ครอบครัวเนี่ยมีกันสองคนที่บอกว่าครอบครัวเรามีกันเพียงสองคนเพราะได้หย่ากับคุณแม่
เขาตั้งแต่น้องโมนี่อายุประมาณสามขวบหลังจากนั้นสองคนพ่อลูกก็ตระเวนอาศัยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่บ้าง อืม
เช่าทาวน์เฮาส์หลัง หลังรามอยู่บ้างตามประสาพ่อลูกสองคนตามลำพัง
ชีวิตที่ผ่านมาทุลักทุเลพอสมควร อืม
คนเป็นพ่อต้องออกไปทำงานตามเวลาปกติกลับบ้านเย็นบ้างค่ำบ้าง
แล้วแต่งานในความรับผิดชอบ จะแล้วเสร็จซึ่งแปลว่าระหว่างวันน้องโมเนี่ย
ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง เนี่ยอ่า อืม
อาศัยเพื่อนบ้านมาเป็นเพื่อนบ้างไม่มีใครเป็นเพื่อนบ้าง
ด้วยความรักที่มีให้แก่กันเกินร้อย เราผ่านเวลาผ่านวันที่ยากลำบาก
เรียกว่าด้วยสภาพที่ข้อเท็จจริงดังกล่าวผมมีความสามารถเลี้ยงลูกได้ดีเพียงแค่นิดนึง
นะฮะรับที่เหลือเป็นพระพรจากพระเจ้าที่ให้น้องโมแข็งแกร่ง
เนี่ยนะครับแล้วก็คือคุณพ่อก็ยังมีการบรรยายนะฮะบอกว่าเอ่อ
ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย มันเหมือนกับ สู้กันมาจนกระทั่งน้องน้องน้องโม
อาจจะอ่านตะติดตะขัดหน่อยนะเพราะว่าพอดีผมมองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น
และตามเพื่อฟังของอภัยด้วย
นี่แหละฮะก็คือเป็นภาพที่คุณพ่อลงเอาไว้
แล้วคุณพ่อก็ได้มีการเขียนไว้คือโดยสรุปก็คือคุณพ่อพยายามจะบอกว่า
คืออย่าขาดกับคุณแม่มานานแล้วแล้วก็เหมือนกับอยู่กับโมตั้งแต่เด็ก
อยู่หลังรามบ้างอะไรบ้างคือแบบลำบากมากทุลักทุเลมาก
เวลาพ่อลงไปทำงานก็ต้องทิ้งลูกไว้ที่บ้านลูกต้องอยู่ตัวเองคนเดียวตามลำพังให้ได้
ถ้าเหมือนบางวันก็ต้องมีเพื่อนบ้านมาอยู่แต่บางวันก็แบบไม่มีเพื่อนบ้านก็ต้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คือพ่อเองก็ต้องรีบกลับมาหาลูกคือทุกสิ่งทุกอย่าง สู้มา
จนกระทั่งมันเป็นแตงโมเนี่ยแหละค่ะเนี่ยจนกระทั่งเป็นแตงโม
คืออันนี้พ่อพยายามบ่มชี้บ่มเพาะคือผมเองมีโอกาสเล่นละครกับแตงโมเรื่องใหญ่ใบบ้า
ตอนนั้นพี่เล่นเป็นชื่อชายมาศอืมแล้วก็ปรากฏว่าเอ่อทางฝั่งของ เอ่อคุณพ่อเนี่ย
ก็เจอกันประจำนั่งกินข้าวด้วยกันตลอด เออเพราะคุณพ่อก็จะแบบน่ารักอะ
แกก็จะเล่าให้ฟังตอนนั้นคุณพ่อจำได้เลยเพราะว่าคุณพ่อใช้รถรถเบนซ์
คุณพ่อก็จะเล่าให้ฟังเนี่ยแหละว่าเป็นยังไงชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะคุย เขาจะเล่าหมดอะเวลาเขาเจอเขาเล่าหมดอะเม
เขาจะเล่าเขาจะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนครั้งสุดท้ายตอนที่มันเจอน่าจะเจอหลังหลัง
เพราะว่าหลังเขามาร่วมงานกับฉันบ่อยเธอนึกออกป่ะแล้วแบบเหมือนพ่อเริ่มป่วย
ไอ้โมมันก็แบบว่า ทุกคนใครมีงานอะไรงานถูกงานแพงอะ
มันรับหมดเลยนะเพราะตอนนั้นเงินมันหมดแล้ว
หนูมาเจอคุณตังโมตอนนั้นคือคุณพ่อป่วยแล้ว
แล้วรู้ไหมว่าแตงโมเนี่ยจะโทรหาพี่เนี่ย
ก่อนที่แตงโมจะเสียอาทิตย์นักประมาณสักสองอาทิตย์ได้มั้ง
เรื่องอะไรรู้ป่ะจำจำเรื่องของนิวนิวกับเติ้ลได้ไหม
แล้วตอนนั้นเขาบอกว่าเติ้ลเนี่ยเป็นซึมเศร้าอะ
จำได้ป่ะอ่าคือแตงโมเนี่ยโทรไปขอเบอร์พี่จากคุณไอซ์ลูกนคร
บอกว่าแล้วไอซ์จะโทรบอกว่า พี่หนุ่มแตงโมมันจะโทรหาพี่นะ
เพราะว่าแตงโมเนี่ยเป็นห่วงเติ้ลมาก บอก เพราะจะช่วย ใช่ ไปเล่นละครด้วยกันไง
แตงโมอยากจะช่วยเติ้ลมากตอนนั้นน่ะ บอกจะช่วยยังไงพี่หนุ่มลองรับโทรศัพท์หน่อยนะ
เสร็จแล้วก็ไม่ได้โทรกลับมา ไม่รู้ว่าแตงโมไปติดต่อทางไหนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ไม่ได้ติดต่อมาหาพี่ นั่นแหละคือคือคือคือครั้งสุดท้ายที่ไอซ์มาบอกพี่อืม
อืม ก็เป็นประเด็นนะเนอะที่ โอ้โหแบบคนคนลงวันนี้คนลงเยอะมากเลยเนอะ
จริงจริงพี่ค่ะ เราก็อยากรู้ต่อไปว่าแล้วหลังจากนี้ จะจบยัง
จากวันนี้เราจะไปยังไงกันต่อใช่ไหม แต่วันศุกร์ที่ใครนะ จบเนี่ย
จบจริงจริง จบจริงจริง เอาตรงตรงจบจริงจริงแต่จบคดีอะ
จะจบยังไงแค่นั้นเองถูกต้องไหมล่ะ ก็คือรอทางตำรวจ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา